ที่นำไปสู่การสูญเสียจากเหตุการณ์บนท้องถนนนี่แหละค่ะนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวมือปืนที่ก่อเหตุยิงทหารเสียชีวิต
ซึ่งทหารรายนี้นายนี้นะคะนั่งมากับแฟนสาวซึ่งตั้งท้องสองเดือน
สาเหตุเนี่ยคาดว่าเป็นเรื่องซึ่งหน้าเกิดจากการขับรถแซงกันไปมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ความคืบหน้าคดีขับรถกระบะตามประกบและยิงสิบเอกเอกรัฐเสืออ่ำหรือว่าต้าอายุ ยี่สิบสอง ปี
ทหารสังกัดกองกำลังบูรพาแล้วกระสุนทะลุปอดเสียชีวิตบนถนนสายสามห้าเก้าอำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี
เมื่อค่ำวานนี้เนี่ยนะคะล่าสุดครอบครัวของสิบเอกเอกรัฐเดินทางมารับศพบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
และทีมข่าวได้คุยกับคุณมนทิชาซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะตอนนี้ตั้งท้องได้สองเดือน
เธอเล่าว่าเธอมาพร้อมกับแฟนขับรถมาจากจังหวัดสระบุรี มุ่งหน้าไปสระแก้วเพื่อที่จะส่งแฟนไปทำงานเช้านี้
แล้วก็จะเลยไปรับการ์ดแต่งงานที่สั่งพิมพ์เอาไว้เพราะว่าปีหน้าวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม เขาจะจัดงานแต่งงานกัน
เธอเล่าบอกว่าขณะที่ขับรถมาตามเส้นทางเนี่ยมีรถกระบะสีบรอนเงินสี่ประตูยกสูงจำทะเบียนไม่ได้พยายามขับแซงในระยะกระชั้นชิดค่ะ
โอ้โห จากเสียงแตรแล้วเนี่ย ไล่กันมาแบบนี้ ใช่จากเสียงแตร
แล้วหลังจากนั้นก็ขับมาประกบด้านซ้ายคือฝั่งที่เธอนั่ง
ซึ่งสังเกตเห็นว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยยื่นมือออกมานอกกระจกก็คิดว่า
สงสัยจะเหมือนประมาณว่า ยื่นมือออกมาจะชี้หน้าชี้ หน้าด่าอะไรประมาณนี้นะคะ ครับครับ
จนกระทั่งเอาไม่ใช่ละเสียงปืนดังขึ้นมานัดหนึ่ง
หันไปถามแฟนว่าเป็นอะไรไหมแฟนตอบกลับมาว่าเขาโดน
ยังไม่ทันที่แฟนจะบอกว่าถูกยิงตรงไหนรถเนี่ยก็เสียหลักข้างทางข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
น่าจะมาจากการขับรถแซงกันไปแซงกันมานี่แหละค่ะถึงมาถึงจุดนี้ค่ะ
งกันไปสักพักหนึ่งแล้วคู่กรณีก็อยู่ฝั่งซ้ายค่ะตอนนั้นค่ะหลังจากนั้นก็
หนูก็ถามแฟนว่าใช่คันนี้ไหมที่บีบแต่ใส่เราค่ะแฟนก็บอกว่าใช่ค่ะ
ก็แล้วหนูก็หันไปมองจังหวะที่กำลังจะเทียบประกบอะค่ะ
คือกำลังจะผ่านไปจังหวะที่รถตีคู่กันแล้วก็คือหนูหันไปแล้วเห็นเขายื่นมือออกมา
แต่หนูคิดว่าเขาแค่จะชี้หน้าด่าเฉยค่ะไม่คิดว่ามีอาวุธปืน แล้ว พูดยังไม่ทันได้ค่ะ
คำก็มีเสียงปืนหันไปหาแฟนว่าแฟนอะโดนตรงไหนไหม
ก็เลยบอกว่าเขาโดน แล้วก็ถามว่าโดนตรงไหนยังไม่ทันได้ดูเลยค่ะ
มันก็รถก็เสียหลักไปแล้ว ค่ะนี่แหละค่ะก็สูญเสียนะคะซึ่ง จริงๆแล้ว
มกราคมปีหน้าจะมีงานมงคลเกิดขึ้นกันด้วยนะคะ
คุณมณฑิรากับแฟนที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะเธอบอกยากที่จะทำใจรับได้เลยค่ะ
มกราคมปีหน้าก็จะแต่งงานกันเนี่ยค่ะเขาก็จะไปเอาการ์ด
แล้วตอนนี้ตั้งท้องได้สองเดือนนะคะเหมือนกับเป็นลาง
เพราะก่อนหน้านี้ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยมากมากระหว่างรอรับศพเนี่ยค่ะ
ก็เป็นภาพที่สลดหดหัวนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียชีวิต
เอาเครื่องแบบทหารของลูกอะค่ะมากอด
แล้วคุณแม่บอกว่าชุดทหารคือความภูมิใจของพ่อแม่
พอลูกเรียนจบมหกก็สอบในสิบได้เป็นทหารอยู่ที่ปราจินบุรี
แล้วไปช่วยราชการที่กองกำลังบูรพาที่จังหวัดสระแก้ว
ไม่เคยมีปัญหากับใครแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ทุกอย่างพังทลายหมดอันนี้ก็เธอบอกว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์
ใช้รถอย่างมีสติไม่อย่างนั้นเนี่ย
ก็จะเกิดความสูญเสียแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ

นี้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโล ครับ

เป็นรถต้องสงสัยตามคำให้การ

ขับผ่านไปหลังจากที่ก่อเหตุ

นี่เป็นภาพที่เราได้มาห่างจากจุดเกิดเหตุ ห้า กิโล

พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

แล้วก็พบร่องรอยรถผู้เสียชีวิต
ฉลบลงเกาะกลางถนน

ตำรวจฝ่ายสืบสวนได้ลงพื้นที่
ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง

เนื่องจากถนนเส้นนี้มีทั้งกล้อง
ของหน่วยงานราชการและเอกชนติด

ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะคะ

คือถ้ามันเป็นเรื่องแตรจริง

เพราะว่าเราอ่านข่าวลักษณะนี้มาหลายครั้งแล้วถูกไหมฮะ ค่ะ
และส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาเรื่องแพ้เสียงแตรก็คือ
เป็นคนที่ ทำผิดกฎจราจรนะพูดตรงๆนะฮะแล้วรู้สึกเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่เป็นความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงของครอบครัว
อีกฝ่ายหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ